คนนี้เขาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วมีการพูด
บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าพร้อมแต่งเลยแล้วกัน
เอ้างานนี้ไม่กรี๊ดไม่ได้แล้วล่ะนะ
บอกว่าปีหน้าเจ้าตัวจะขอมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนสักที
อ้าวฟังแบบนี้รู้สึกยังไงล่ะ
ถ้าเป็นเมทัลเมทันก็เดินถือดอกไม้ช่อใหญ่ไปกำลังจะเอาไปให้พี่โดม
พี่โดมประกาศพูดแบบนี้บนเวทีพี่มิ้วเป็นพี่มิ้วพี่มิ้วรู้สึกไง?

ใครดีใจอะแก

เขาบอกเมธันก็เขินม้วนเลยทีเดียวนะหลายคนก็มองว่า
นี่พี่โดมตั้งใจจะประกาศข่าวดีหรือเปล่า
แต่พี่โดมออกมาประกาศผ่านสื่อเดี๋ยวนะ
โดมตั้งสติดีพี่โดมบอกว่าพูดไปตามสคริปต์ของคอนเสิร์ต
เอ้า แล้วที่ดีใจไปแล้วทำไง เออแล้วทำไงอะ
เออจะเงิบหรือเปล่างานนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเรื่องขอแต่งงานถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่

ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องการวางแผนครอบครัวเอาให้มากกว่านี้
แต่ยืนยันว่าจะทำให้ถูกต้องตามประเพณีอย่างแน่นอนค่ะ

จะไปขอลูกเขาจริงมันก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหม
มันก็ต้องแบบเฮ้ยพร้อมก่อนว่าเราจะยังไงอะไร
ไม่ใช่ไปถึงไปเกิดเล่นอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่เหมาะค่ะ
ผมเป็นคนที่แบบพูดโพร่งผมก็พูดเลยนะ
หมายถึงว่าผมพร้อมแล้วครับผมขอเลยครับ

แต่ตอนนี้คิดว่าเราเตรียมหลังบ้านให้พร้อมกว่านี้
แต่มาคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่โดมไปขอน้องก็จะแล้วแต่น้องเลยมัน เปิดทาง แล้ว เฮ้ย ไม่ จริง

เออปล่อยลูกตัดสินใจเลย อย่าพึ่งดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยวเอาให้เราไปทำให้มันถูกต้องก่อนดีกว่า
เตรียมความพร้อมอยู่ฮะใช่ หลังบ้านต้องแน่นก่อน
หลังบ้านของพี่โดมนี่คืออะไรอะหลังบ้านต้องแน่นฉันอยากรู้
คือหมายถึงว่าปูพื้นฐานครอบครัวอย่างนี้ให้แน่นก่อน
แต่เขาดีใจทำท่าขนาดนี้ไปแล้วนะคุณ มันไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วนะพี่โดมนะสาวเมธันเขาก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงวินาทีสุดตื่นเต้นนี้นะคะ
บอกว่าเธอเองเนี่ยตั้งใจจะนำดอกไม้ไปให้กำลังใจกับพี่โดมแหละ
แล้วก็ไม่คิดเลยนะว่าพี่โดมจะพูดประโยคแบบนี้ออกมา
ก็ยอมรับค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายชายพี่โดมเองมีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคต
รวมไปถึงแพลนแต่งงานอยู่บ้างแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะ
จากว่ามีโครงการทำค่ายเพลงร่วมกันรวมไปถึงธุรกิจอีกหลายอย่างด้วย
ซึ่งส่วนตัวของสาวเมธันเองตอนนี้แฮปปี้กับความรักมาก
และหากว่าจะมีข่าวดีในปีหน้าจริง เจ้าตัวบอกว่าก็ยังเร็วไปนะคะแต่ว่า

เชิงเขินปนกับว่าฉันจะต้องทำหน้ายังไงฉันจะต้องยิ้ม
ก็ต้องแบบเล่นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปกติไม่มีอะไรค่ะ
ตัวเขาวางแพลนว่าแบบเขาอยากจะสร้างบ้าน
อยากจะมีครอบครัวหรืออะไรเขาเล่าให้ฟังหรืออยากจะแบบ
เขาก็พูดถึงอนาคตของเขามากกว่าว่าการทำงานของเขาที่เขาทำธุรกิจเนี่ย
เขาก็อยากจะให้ตัวเองมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่ได้พูดถึงนะว่า
ฉันจะแต่งกับเธอปีหน้าเอางานยังไงดีมันไม่ใช่คุยเรื่องอย่างนั้นนะคะ
หนูว่ามันก็ยังเร็วเร็วไปนิดนึงนะคะถ้าสมมุติปีหน้าแล้วเป็นการคุยว่าเฮ้ย
เตรียมตัวปีต่อไปหรืออะไรอย่างนี้อาจจะโอเคกว่าปีหน้าหนูว่าเร็วเกินไป
เออตลกดี น้องเมทัลลูกจะต้องยกมือไหว้ด้วย
แม่บอกว่าทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะต้องยิ้มต้องว่ายังไงดี
ปีหน้าถ้าเกิดว่าผมอยากจะมีภรรยาขอบคุณค่ะพี่ทง